พาไปที่ปราจีนบุรีครับไปจับงูกันหน่อยคุณป้าคนหนึ่งจ้างรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่ไปเจองูยาวตั้งหกเมตร
หกเมตร หกเมตรและตัวขนาดนี้ป้าบอกป้าอยู่ไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
ใหญ่เหลือเกิน นะฮะกู้ภัยต้องมาช่วยกันจับหน่อยครับนะฮะงูเหลือมตัวนี้เหนื่อยกันหน่อยคุณผู้ชมกว่าจะจับได้ครับนะฮะเพราะว่ามันใหญ่แรงมันก็เยอะดิ้นหลุดดิ้นหลุดอุปกรณ์ล็อกคอมันก็มุดมันก็หมุนมันก็แบบพยายามจะหนีนะครับ นะผู้เชี่ยวชาญในการจับงูเนี่ยนะจากกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานช่วยกันดึงอีกคนดึงหางอีกคนดึงห่วงอะไรอย่างนี้ก็สู้แรงกับมันเกือบ

มานะฮะตอนเจอนี่นะโอ้โหรถแบ็คโฮกำลังปรับพื้นที่เดี๋ยวจะถมดินครับสังเกตเห็นอะไรมันอยู่ตะคุ่มตะคุ่มกองไม้
แหวกดูก็กลายเป็นงูแต่ไม่กล้าจับมันใหญ่เหลือเกิน
ก็แจ้งกู้ภัยมาจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะฮะอันนี้
บ้านของเขาคือเลขที่ยี่สิบสี่ทับสามนะครับ
ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมที่อ่าวลึกกระบีนะคะก็จับงูเหมือนกัน
รถยนต์แบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้าน
ชื่อร้านไม่สำคัญบ้านเลขที่สำคัญกว่านะฮะ
บ้านเลขที่ร้อยเจ็ดสิบห้าทับเจ็ดหมู่สองตะบนอ่าวลึกใต้
บ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านขายยางด้วยนะคะเป็นของคุณอุบลกุณวัน
อายุห้าสิบปีค่ะนะฮะ พนักงานของร้านเนี่ย
ไปเจอขณะที่เช็ดทำความสะอาดล้อยางเตรียมที่จะเปิดร้าน
บุญยังเยอะอยู่โอ้ยตัวยาวมากนะคะครับ
บุญเก่ายังเยอะอยู่ค่ะเคราะห์ดีมากสายตาเหลือไปเห็นนะคะ
งูมันนอนอยู่ก่อนหวิดเกือบถูกฉกเลยนะคะ
สุดท้ายพนักงานร้านวิ่งออกมาแล้วก็แจ้งให้เจ้าของร้านทราบ
กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์เหล็กด้ามยาวผูกเป็นบ่วงคล้องจับมานะคะ
ไม่นานนักก็สามารถจับตัวได้โดยละม่อมนะคะวัดความยาวได้ประมาณสามเมตร
แล้วก็นำใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
คุณอุบลเจ้าของร้านบอกว่าคาดว่างูจงอางตัวนี้คงหนีน้ำเข้ามาตั้งแต่คืนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ
ที่ลูกน้องจะมาเห็นขณะที่เตรียมเปิดร้านช่วงเช้า สิบสอง พฤษภาคม
แล้วในอำเภออ่าวลึกก็ฝนตกหนักด้วยไง
งูมันก็หนีน้ำใช่ไหมคะ ตัวใหญ่มาก ครับ